เรื่องพนันออนไลน์นี่วันนี้ตำรวจก็ลุยอีกเยอะนะฮะ ใช่ค่ะ

ค่ะเขามีการเปิดปฏิบัติการจันทบูรณ์ออนไลน์ค่ะ ใช้โดรนขึ้นไปนะ
ฮะใช่คือโดรนของตำรวจที่ขึ้นไปเนี่ย

ตรงไหนมีนี่ฮะมันจะออกมาอย่างนี้เลยของตำรวจนะฮะ

นี่ของตำรวจนะฮะแล้วเสร็จแล้วก็ชี้เป้าก็ลงไปตรวจ
ใช่ค่ะนะฮะเป็นตำรวจสอบสวนกลางนะคะ
ร่วมกับตำรวจตรวจคนเข้าเมืองแล้วก็หลากหลายหน่วยงานนะคะ
หลังจากที่ทางตำรวจเข้าไปสืบทราบมาว่า
ลักลอบเปิดเว็บพนันออนไลน์จำนวนสี่เว็บไซต์ด้วยกัน
เปิดให้เล่นบริการพนันออนไลน์ทุกรูปแบบ

หวยไทยหวยฮานอยบาคาร่านะฮะ
เจ้าหน้าที่ค่ะเข้าไปทำการสืบสวนจนกระทั่งทราบที่ตั้งของเซิร์ฟเวอร์
ซึ่งอยู่ที่บริเวณริมชายแดนไทยกัมพูชานะคะบ้านผักกาดหมู่ที่สี่
ตำบลคลองใหญ่อำเภอโป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรีนะคะ
อย่างที่คุณภาคภูมิบอกไปมีการใช้โดรนบินขึ้นไป
เพื่อตรวจทางอากาศแล้วก็ใช้กล้องตรวจวัดความร้อน
เพื่อยืนยันว่าในตัวอาคารนี้มีคนอาศัยอยู่
จากนั้นเขาก็ร่วมกันกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะ
ตรวจสอบจนกระทั่งทราบจุดที่เชื่อว่า
เอาล่ะมีการลักลอบเล่นการพนันออนไลน์จริง
เว็บไซต์จริงจำนวนสี่จุดด้วยกัน
ที่สุดแล้วก็เลยไปขอสารอนุมัติออกหมายค้นนะคะ
แล้วเข้าไปตรวจค้นเป้าหมายพบว่าเนี่ยคุณผู้ชม
ติดตั้งเครื่องคอมพิวเตอร์จนสามารถที่สุดแล้วเนี่ย
จับกลุ่มแอดมินผู้ดูแลเว็บไซต์ทั้งหมด สี่ เว็บไซต์เนี่ย
ได้ทั้งหมดสามสิบสี่คนนะคะแอดมินนะคะ
เป็นชายสิบเจ็ดคนหญิงสิบเจ็ดคนพร้อมกับยึดของกลางเป็นคอมพิวเตอร์
จำนวนหกสิบเก้าเครื่องโทรศัพท์มือถืออีกหนึ่งร้อยกับอีกหนึ่งเครื่องค่ะ
พลตำรวจโทต่อศักดิ์สุขวิมลนะคะผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง
ท่านบอกว่าจากการสอบสวนผู้ต้องหาทั้งหมด
ให้การยอมรับสารภาพว่ารับจ้างทำงานเป็นแอดมินดูแล
ไซต์พนันออนไลน์ตอบไลน์ฝากถอนเงินให้กับลูกค้า
โดยมีการเปิดให้บริการสมัครสมาชิกเพื่อเล่นพนัน
ซึ่งเครือข่ายกลุ่มเว็บไซต์ดังกล่าว
พอไปตรวจข้อมูลภายในคอมพิวเตอร์แล้ว
เบื้องต้นคุณผู้ชมค่ะน่าสนใจไปพบหลักฐาน
หลักฐานเนี่ยมัดเลยนะคะเพราะเป็นการแชทตอบคำถาม
เพื่อเปิดบัญชีโอนเงินและพบว่ามีการสมัครสมาชิก
เข้ามาเล่นพนันในเว็บดังกล่าวเป็นจำนวนมาก
แต่ย้ำกับคุณผู้ชมแบบนี้นะคะว่าปฏิบัติการวันนี้
ยุทธการจันทบูรณ์ออนไลน์ ไปบุกจับ การเล่นพนันออนไลน์แบบนี้
ไซต์พนันออนไลน์ไม่เกี่ยวกับกรณีของเสียโป้

เบื้องต้นมีการแจ้งข้อกล่าวหาแอดมินทั้งสามสิบสี่คน
ก็คือร่วมกันประกาศโฆษณาชักชวน
ให้มีการเล่นพนันออนไลน์โดยรับเป็นเจ้ามือรับกินรับใช้
พนันเอาทรัพย์สินกันโดยไม่ได้รับอนุญาต
แล้วก็มีการนำตัวผู้ต้องหาทั้งหมดพร้อมกับของกลาง
ให้ส่งกับพนักงานสอบสวนของปอทดำเนินคดี
หลังจากนี้เดี๋ยวตำรวจบอกว่าจะมีการขยายผลต่อ
หาตัวในทุนหาตัวใหญ่แล้วก็ผู้ร่วมขบวนการ
แล้วก็จะมีการประสานไปที่ปปงเพื่อทำการยึดทรัพย์ด้วยนะคะ